ไปต่อที่จังหวัดศรีสะเกดนะฮะมีคนร้ายไปทุบรถจนเสียหาย
ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าอยู่ซึ่งคาดว่าเป็นฝีมือของผู้ชายคนหนึ่ง
ที่เคยก่อเหตุทุบรถเพื่อประชดแม่แล้ว
ซึ่งมีฉายาว่าลูกเทพ คือถ้าคุณผู้ชมจำได้อะ
มันเกิดขึ้นซ้ำหลายครั้งนะกับผู้ชายคนเดิมคนนี้
แล้วก็สาเหตุก็คือเพราะว่าไม่พอใจคุณแม่
ในเรื่องเล็กน้อยแต่ว่าเหมือนกับเอาก้อนหินไปทุบรถของคนอื่น
ที่จอดอยู่ในที่ทำงานคุณแม่ นั่นสิครับแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกันกับคุณแม่ล่ะ
ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเป็นรถชาวบ้านเขาเสียหายไป
อันนี้คือโตโยต้าอัลติสสีบรอนเงินครับที่เป็นเก้ากไก่ท้อถุงเจ็ดแปดสองหนึ่ง
กรุงเทพมหานครนะฮะกระจกหลังแตกละเอียดแล้วก็มีก้อนเศษอิดบล็อกขนาดกว้างประมาณสองนิ้วยาวประมาณสิบนิ้ว
ถูกคว่างใส่รถที่เกิดเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองครับในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษ
เขตหนึ่งอำเภอเมืองศรีสะเกดตำรวจสพเมืองศรีสะเกดตรวจสอบที่เกิดเหตุติดตามคนร้าย
ทางด้านนางพรประพารัชตะธนินกุลซึ่งเป็นคุณครูชำนาญการเจ้าของรถก็บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็เดินทางมาอบรมที่นี่อบรมตั้งแต่ช่วงแปดโมงครึ่ง
จอดรถไว้ที่หน้าบริเวณอาคารใกล้กับเสาธงที่หน้าสำนักงานจากนั้นก็เข้าไปอบรมไปประชุมจนถึงบ่ายสามโมงครึ่ง
จู่มีคนวิ่งมาบอกเนี่ยรถคุณครูถูกทุบเนี่ย โอ้ยตกใจรีบวิ่งออกไปดูโอ้โหเนี่ย อืม
กระจกแตกเลยก็เลยแจ้งตำรวจยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อน
ด้านคนที่เห็นเหตุการณ์ก็เป็นคุณครูเหมือนกันเขาบอกว่าเห็นผู้ชายคนหนึ่งนะ
ใส่ชุดดำสวมหมวกกันน็อกรูปร่างอ้วนหน่อยขี่บิ๊กไบท์มา
จอดหลังรถจากนั้นมีเสียงดังปั้งขึ้นมาพร้อมกับผู้ชายคนนี้
ขี่รถหนีออกไปเลยคาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของผู้ชายคนนั้นนะครับ
รถมอไซค์ค่ะแต่จำจำยี่ห้อไม่ไม่ได้เห็นมาจอดอยู่ด้านหลังรถ
รถรถยนต์คันนี้ค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าปลาอะไรเห็นมองมาจากห้องอบรมเหมือนน้ำนะคะ
แต่เดินออกมาก็เป็นเศษกระจกค่ะ เขาแต่งตัวแต่งตัวยังไงครับ
คนที่ทำ น่าจะเป็นชุดสีดำผู้ชายตัวอ้วนๆค่ะใส่หมวกกันน็อกด้วย
ระยะไกลมองไม่ชัด ไม่ค่ะ มอมอไซค์นี่จำรุ่นได้ไหม
แต่น้องอบรมด้วยกันให้เห็นอยู่ว่าเป็นผู้ชายอ้วน ผู้ชาย
มอไซค์มา ในส่วนตัวเราขัดแย้งกับใคร
ไม่มีไม่มีค่ะ ค่ะ ไม่มีใช่ไหมครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นต้องบอกว่าเป็นพฤติกรรมของคนร้ายที่ลักษณะเดียวกันกับคดีที่มันเกิดขึ้นมาก่อน
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งไปทุบรถนะเพื่อประชดแม่นะ
ซึ่งทำงานที่นี่แหละครับนะเมื่อปีห้าเก้าทุบรถเสียหายเป็นสิบคันนะฮะ
แต่สุดท้ายแม่เป็นคนชดใช้ให้กับคู่กรณีจนได้ฉายาว่าลูกเทพ
เหมือนแบบพ่อเทพบุตรเอ้ยเป็นลูกเทวดาอะไรประมาณนี้นะ
ก็คือเป็นคำประชดประชดนะคะ
ตำรวจก็เลยจะไล่ดูกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามคนร้าย
รายนี้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ